ด้วยความหวังดีในปีนี้ถ้าหากจะเล่นสงกรานต์อย่างปลอดภัย
ระมัดระวังนะครับคุณผู้ชมหลีกเลี่ยงการกระทำอนาจารการลวนลามต่างๆ
เพราะมีโทษเอาผิดจริงเอาผิดจังทั้งจำคุกแล้วก็โทษปรับด้วย

คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเรามาดูกันในปีนี้นะครับ
ถือว่าตำรวจนั้นเอาจริงเอาจังแล้วก็มีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
เกี่ยวกับการเล่นสงกรานต์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยครับ
โดยความผิดในข้อหาอาณาจารย์ที่คุณผู้ชมนั้นควรจะรู้เอาไว้
ในวันสงกรานนี้ เบื้องต้นคืออนาจ
หมายถึงความประพฤติที่ไม่สมควรทางเพศนะครับ

แบบไหนครับถึงจะเรียกว่าเป็นการกระทำอนาจาร
อย่างที่เห็นนี้นะครับเริ่มจากการลูบหัว
การจับไหล่ครับ จับแขนก็ด้วยเหมือนกัน
จับเอว จับอวัยวะอื่นๆของร่างกาย
ถ้าหากว่าทำด้วยความกำหนัด
และคนถูกจับไม่ยินยอม
นี่ถือว่าเป็นการกระทำอนาจารย์ทั้งหมด

แต่ถ้าหากว่าเป็นการล่วงละเมิดจับอวัยวะเพศนะครับ
อาจเข้าข่ายข่มขืนกระทำชำราวตามมาตรา สองร้อย
เพราะกฎหมายนั้นนิยามคำว่าข่มขืนกระทำชำราวเอาไว้กว้างมากครับ
ซึ่งก็มีโทษค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะครับ

ข่มขืนกระทำชำราวด้วยการจับอวัยวะเพศลวนลามแบบนี้นะครับ
จำคุกตั้งแต่ สี่ ปีถึง ยี่สิบ ปี
และโทษปรับมีตั้งแต่ แปดพัน เรื่อยไปถึง สี่หมื่น บาท
ดังนั้นในปีนี้ด้วยความเป็นห่วงครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอความร่วมมือทุกคน
เล่นสงกรานอย่างสุภาพปลอดภัย
เพื่อไม่ให้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ด้วยข้อหาการกระทำอนาจารย์นั่นเองนะครับ